สามารถจัดการได้เร็วกว่านี้ก็ก็คงเร็วกว่านี้ มาร่วมบริจาคได้ที่เบอร์บัญชี แต่ดูสภาพจิตใจตอนนี้แล้วก็โอเคขึ้นแล้วใช่ไหมคะพี่ไม่ได้เครียดไม่ได้อะไร
ดีขึ้นมากเพียงแต่ว่าในรายการที่ไปไปออกเนี่ยเป็นการเล่าเล่าถึงย้อนหลัง
เจี๊ยบเคยบอกไปครับทุกครั้งที่เล่ามันก็เหมือนเอามีดมาแทงที่เดิม
มันก็มันก็มันก็เจ็บเหมือนเจ็บเท่าเดิม แต่เพียงแค่ทุกวันนี้มันดีขึ้นมาก
แต่เราเราได้แค่กลับไปเล่าในเรื่องของวันที่ผ่านมาให้ให้กับพี่ๆเขาฟัง
ในวันนั้นทำไมพี่บอยถึงตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ออก เออ ออกมา ก็เราก็คิดว่าเราแข็งแรงพอแล้วไง

จะเรียกว่าเป็นปมในชีวิตครั้งหนึ่งเลยได้ไหมพี่ อย่างนี้ ไม่ถึงขนาดนั้นครับเพราะว่า เราไม่อยากเอามันมาเป็นปมอะครับ
เพียงแต่ว่าเอามันไว้เตือนใจเรามากกว่าว่าวันหนึ่งถ้าเราจะทำอะไร
คงจะต้องระวังมากขึ้นแล้วก็ คงจะจะต้องมี
ทางนี้ได้ที่ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนเป็นว่าคน ว่าคนข้างเรา
ว่าจำนวนหนี้ที่ที่เราเสียไป
จริงๆว่าเฮ้ยมันคุ้มอะมันคุ้มมากที่กับสิ่งที่เราได้
ในวันที่เขาเจอ
ต้องมีสองคนที่ช่วยแก้ปัญหาในในทุกเรื่องอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ค่ะ
ก็ไม่มี เงื่อนไขหรือข้อแม้อะไรที่จะ
จ้ะ
ใช่ครับแล้วก็เหมือนเหมือนเราก็โชคดีมากที่เราไม่ได้สู้เพียงลำ

สำคัญของของคู่รักนะครับ

มันมันแทบจะไม่ต้องเรียกร้องอะไรจากกันและกันเลย

แล้วก็มันเป็นการที่ทำให้เรา รักกัน อย่าง

ในใจ

ใช่ครับต้องขอบคุณรายการ Club Friday Show
ด้วยครับที่ให้โอกาสเราได้ไปพูด จริงๆไม่ได้พูดเพื่อต้องการความสงสารจากคนอื่นเยอะเลยครับ แต่ว่าขอบคุณที่ให้เราพูดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆ ที่กำลังหมดแรงจะสู้อีกเยอะมากครับ

ค่ะ